พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพังงาบ้างนะคะ
วันนี้เขาจะเริ่มปิดเกาะแล้ว

เต่าตะหนุเนี่ยขึ้นมาวางไข่ที่เกาะซีมิลันนะคะ
เรื่องนี้นักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณชายหาดก็ดีใจกันค่ะ
ภาพนี้จากนายอนันต์กว้างตุ้ง
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันจังหวัดพังงานะคะ

ขณะที่เต่าตะหนุเพศเมียกำลังว่ายน้ำ

โดยเต่าตะหนุใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ในการขุดหลุมวางไข่แล้วก็กลบทราย
ก่อนที่จะคลานกลับไปแล้วก็ไหว้ลงสู่ท้องทะเล
แต่ดูเหมือนเขาไม่กลัวคนเลยเนอะ
ใช่สิคะทีนี้เรื่องนี้ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่อุทยานเกาะซีมิลัน
รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินอยู่บริเวณชายหาด
ตื่นเต้นนะคุณ ได้เห็นภาพแบบนี้ใกล้ชิด โดยนายนัทโก่งเกษร แปลกใจสิ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เต่าตะหนุขึ้นมาวางไข่ในเขตอุทยาน
ก่อนสิ้นสุดฤดูการท่องเที่ยวทางทะเล
ตามที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ประกาศปิดการท่องเที่ยว
แล้วก็พักแรมในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน และหมู่เกาะสุรินทร์ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคม
คือวันนี้ ไปจนถึง สิบห้า ตุลาคมค่ะรวมแล้ว ห้า เดือน ให้ ช่วงนี้ ถูกต้อง วันนี้ฮะ ครับ พัก เกาะกันซะหน่อย
ฟื้นฟูธรรมชาติให้ธรรมชาติกลับมาอุดมสมบูรณ์
แล้วก็ช่วงนี้จริงเป็นช่วงมรสุมของทะเลอันดามันด้วย
ก็เสี่ยงต่อภัยธรรมชาตินะคะ
สำหรับเต่าตะหนุก็เป็นเต่าทะเลชนิดหนึ่งค่ะที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่
มีน้ำหนักมากเมื่อโตเต็มที่ช่วงอายุ สี่ถึงเจ็ด ปี
เชื่อกันว่าเต่าตะหนุเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอายุยืนถึง แปดสิบ ปี
ส่วนการวางไข่ต่อครั้งจะมีตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟอง
คุณคิดดูสิถ้าเกิดว่าออกมาเป็นตัวแล้วเนี่ยโอ้โห
นอกจากนี้เต่าตะหนุก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้า

ช่วยกันอนุรักษ์ดูแลเต่าตะหนุรวมถึงสัตว์ทะเล
ที่นับวันจะหาดูได้ยากขึ้นนะคะ

โอ้โหกำลังจะปิดเกาะแล้วได้เห็นภาพ
ของความประทับใจของเต่าตะหนุขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็พักกันหน่อยสักห้าเดือนกลับมา

เมื่อกี้เห็นน้ำเนี่ยโอ้โห ใสมากอยากไปเที่ยวเลยอะ น้ำใส